คุณแอปวรัญญาขำหัวเตย
เปลี่ยนก้อนหินเป็นของฝากและสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อปี
มาถึงช่วงสุดท้ายของแม่บ้านพารวยของเรานะคะ
ไอเดียที่จะชี้ช่องทางรวยให้กับคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเลยนะคะ
หรือว่ามาต่อยอดสิ่งที่เคยมีอยู่ให้ยิ่งรวยยิ่งขึ้นเลย
เลิศมากค่ะเพราะว่าช่วงที่แล้วนะคะ
น้องแอฟก็ได้แบบว่าเพ้นรูป

เพนกวินแบบน่ารักมากเลยนะคะ

แต่ตอนนี้มาถึงหน้าที่ของพวกเราสามคน
แต่ว่าเราไม่ได้สับคนเราไม่ได้ทำนะ
เออ เอ๊ะอย่าง
กาวเป็นอัลไซเมอร์
หักหลังดารา

พิษน่ะเพ้นเป็นหน้ากอลิล่า

เรามาดูกันค่ะว่าพิธีกรสุดแซ่บของเราจะเพ้นรูปเพนกวินออกมาได้น่ารักแค่ไหนกันนะ
ดูท่าทางตั้งอกตั้งใจขนาดนี้ งานเนี้ยคุณแอฟมีคู่แข่งแล้วล่ะค่ะ
โอ๊ยเน่ อะไรอะ

น่ารักน่ารักน่ารักโอเคเลย จากที่โอนได้ออกไปกี้ยังไม่ได้ชำระแค้นเลยนะ โอ้แต่
อย่างอภิษเนี่ยทำได้อย่างนี้มีกำลังใจไหม?
มีกำลังใจถือว่ามันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะ

แล้วก็เป็นคนที่ต้องมือนิ่งและมีใจรักเนอะ

โอ้ยนี่พอวาดได้นะคุยฟุ้งเลย เลย คือก็ไม่รู้สินะนี่ก็ครั้ง
เดี๋ยวพีชจะไปสู้ มีสอนไหมมีสอนไหม
ถ้าถ้าแอปงานไม่เยอะ ใช่ ไม่เยอะมาก
เดือนละครั้งครั้งหนึ่งสอนคลาสละกี่คนคะ
ท่านละสิบสองคน อ๋อสิบสอง สิบสอง
คนก็อุ้ยตายแล้วคนละพันห้าก็ไม่แพง

มีสีภูกัน แล้วก็จานสีหิน

แล้วใช้เวลาเรียนนานขนาดไหนคะ?
จะอยู่ที่สามชั่วโมง
ชั่วโมง สามถึงสี่ชั่วโมงนะก็

แหมพันห้ามีอาหารให้อีกเหรอคะแม่ มีขนม

พอเถอะพอเถอะไม่ต้องให้เขาแล้วแหละพันห้าเองเนอะ
คุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อน้องแอปไปได้นะคะ ดูลูก
อย่างนี้อยากจะรู้จริงเลยคุณแอฟค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อ
หรืออยากจะลงคอร์สเรียนกับคุณแอฟเนี่ยนะคะ

แล้วก็เบอร์โทรก็คือ ศูนย์ แปด
สอง สาม สอง สาม สอง สอง เก้า แปด ค่ะ โทรเข้ามาโทรเข้ามา

หน้าเหมือนเลยนะแล้วก็น้องหมาผิดด้วย

ระวังนะเวลาเพ้นอย่าสลับหน้าเขากับหน้าลูกเขานะ

มีหินมามอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเป็นแบบไหน
จะเป็น เอ่อ น้องแมวอะค่ะ ค่ะ น้อง แมว ทางโน้นใช่ค่ะ น้องแมวกับน้องหมา ทางด้าน โน้น น่า รูปไหนคะ น้องแมว อยู่ อยู่นี่ น้องแม วแมว แมวแมวแมวแมว น้องแมวกับน้องหมาน้องแมวกับน้องหมา นะ นี่นี่นี่แมว

พี่ให้รู้ไปเลยว่าอยากได้ของคุณแอฟหรือว่าของ
ขอถามหน่อยดีกว่าว่าจากการที่เราได้แบบว่าเริ่มต้นมีไอเดียที่จะวาดรูปเพ้นรูปบนหินเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีรายได้แบบตกปีละเป็นแสนแบบนี้
มีข้อคิดอะไรดีให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
คืออยากให้ เหมือนฝึกฝนจากสิ่งที่ตัวเองรักและชอบก่อนเลยค่ะ
แล้วก็มันจะฝึกสมาธิมันนอกจากผลตอบแทนที่เราจะได้แล้วอะค่ะ
มันก็ทำให้เราเป็นคนใจนิ่งแล้วก็ฝึกสมาธิ
แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้คนได้ชื่นชมเยอะแยะมากมายค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณแอฟมากเลย

ที่มาเปิดไอเดียนะคะให้กับธุรกิจเพชรหิน
เหล่าแม่บ้านประจันบานเนี่ยได้รู้ถึงแบบว่าที่มาที่ไปแล้วก็
ได้แรงบันดาลใจด้วยนะแรงบันดาลใจแล้วก็อาจจะไปต่อยอดเป็นธุรกิจของคุณก็ได้นะคะ
ส่วนวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อน
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณแอฟถามหน่อยดีแล้วหินเนี่ยนะของคุณแอฟเนี่ยมีขนาดใหญ่แค่ไหนบ้างอะคะ